ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์โรงงานลักลอบผลิตพลุที่พิจิตรที่ระเบิดเมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปสี่ศพ ความจริงต้องแหมก็เป็นบ้านนี่แหละทำในบ้านนี่แหละนะฮะบ้านไม้บ้านปูนติดติดกันสองหลังเนี่ยระเบิดตู้มหมดนะฮะหลังอื่นใกล้ๆก็เสียหาย ล่าสุดที่บาดเจ็บสองคนเนี่ยเมื่อคืนนี้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่อยู่เขตติดต่อกันกับพิจิตร

สรุปแล้วจากเมื่อวานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่

ยังบาดเจ็บอยู่อีกหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ห้าศพแล้วนะครับ
ส่วนนี้คือที่เกิดเหตุดูสิฮะ ไม่เหลือเลยนะฮะ
เหลือแต่เสาแต่โครงนะครับบ้านที่ลักลอบผลิตพลุ
ลักลอบทำพลุกันนะครับสองหลังใกล้ใกล้กันเนี่ยฮะ
สพศากเหล็กที่พิจิตรวันนี้ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะครับ
ที่เกิดเหตุที่ตรงนี้นะฮะเมื่อวานนี้ต้องใช้รถดับเพลิงสิบคันเนี่ย
ดับเพลิงกันอยู่ชั่วโมงกว่านะครับ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่า เจ้าของที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตพลุ
ชื่อนายประเสริฐพรมวิเศษใช้บ้านร้างของพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
มาเปิดเป็นโรงงานทำพลุแบบลูกบอลประทัดยักษ์ไล่นก
แล้วก็ดอกไม้ไฟด้วยทำมาสี่ห้าเดือนนะ
บ้านเนี่ยถูกแรงระเบิดจนเหลือแต่โครงนะครับ
แหลกเละละเอียดไปหมดนะครับ
ของพังเสียหายหมดนะทั้งบ้านที่ทำเป็นพลุ
ลักลอบเป็นโรงงานทำพลุกับบ้านที่เขาอยู่กันเป็นบ้านหลังใหญ่สองชั้น
อยู่ข้างโรงงาน น้องคาเวียเนี่ยบาดเจ็บอยู่กับยายนะฮะ
บ้านหลังใหญ่อยู่ข้างโรงงานนะที่เป็นบ้านพักอาศัยมันโอ้โหแรงมากนะครับ
แล้วที่เหลือเนี่ยเป็นที่เกิดเหตุที่เป็นจุดโรงงานเนี่ยเสียชีวิตไปสี่ศพนะครับ
ก็เป็นนายศิวากรพรมวิเศษอายุยี่สิบห้า
ลูกชายเจ้าของโรงงานอีกสามศพเป็นลูกจ้างนะครับ
มีนางจำเนียนพวงมาลาแม่ของนายประเสริฐอายุแปดสิบปีกว่า
นี่ยังไม่เจอตัวนะฮะยังไม่เจอตัว
ตอนนี้ตำรวจให้เป็นผู้สูญหายเอาไว้ก่อนยังไม่แน่ใจว่านางจำเนียนเนี่ย
จะออกไปจากที่บ้านไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือว่าเสียชีวิตแล้วร่างกายแหลกเละไปกับ
เศษซากชิ้นส่วนต่างๆอันนี้ยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ